สวัสดีค่ะกลับมาที่เบรกนี้นะคะ
ฉันต้องอ่อนหวานนิดนึงเพราะอยากจะขึ้นเวทีระดับโลก

แต่ต้องบอกว่าเวทีนี้ประเทศไทยเคยคว้ามาแล้วถึงสองมงกุฎ
แต่ว่ามาปีนี้ค่ะเขากำลังลุ้นอยู่ว่าน้องน้ำตาลสวนเสน่ห์นะคะ
น้องน้ำตาลชะลิตาสุนเสน่ห์เนี่ยจะมีโอกาสไหม
คว้าได้หรือเปล่าเพราะว่าติดทุกโผล่จริง
ยังฟันทงเอาไว้เหมือนกันค่ะ
หลายๆคนก็รอคอยว่าให้ประเทศไทยเนี่ยได้อีก
ใช่สักทีอันนี้เป็นภาพน้องน้ำตาลที่ใส่ชุดประจำชาติของฟิลิปปินส์นะคะ
เพราะว่าในปีนี้ต้องบอกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วล่ะ
ปีนี้เขาจัดกันอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ

น้ำตาลชะลิตาก็ออกสตาร์ทแรงมาตั้งแต่วันเก็บตัวเลยคุณ
คือใส่เสื้อผ้าเนี่ยต้องบอกว่าวันที่เธอไปเก็บตัวที่ฟิลิปปินส์วันแรก
ใส่เสื้อผ้าสไตล์พื้นเมืองของฟิลิปปินส์
คือเรียกได้ว่าเอาอกเอาใจเจ้าบ้านอย่างเต็มที่เลย
เป๋าเสื้อผ้าไปกี่กระเป๋านะ
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยรักษามาตรฐานความปังความเป๊ะได้อย่างต่อเนื่องนะคะ
จัดเต็มแฟชั่นขนชุดแบรนด์ไทยดีไซเนอร์
แบรนด์ไทยเองก็โอ้โหเรียกได้ว่าสนับสนุนล่ะ

เอาไปอวดโฉมชาวโลกจนได้รับคำชมจากกูรู

โดยเฉพาะสื่อจากประเทศเจ้าบ้านของฟิลิปปินส์นะคะ
มองว่าน้ำตาลเนี่ยสวยละไม้คล้ายกับนางงามฟิลิปปินส์ก็ไม่ปานค่ะ

ซึ่งนางงามฟิลิปปินส์เองก็ชมว่าน้ำตาลสวยมากนะคะ
ก็ทำเอาแฟนค่ะใจชื้นกันเป็นแถวเลย
เพราะขึ้นชื่อว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเรื่องนางงามเขาไม่เคยยอมน้อยหน้าใครอยู่แล้ว
แต่ว่าน้ำตาลนะคะกลับได้รับกระแสตอบรับอย่างอบอุ่นจากประเทศเจ้าภาพนั่นเองค่ะ

ไปดูกันที่ตัวแม่กันบ้างอย่างนาตาลีเกลโบว่าค่ะ
ก็ออกมาบอกเหมือนกันยี่สิบสาวงามในดวงใจของเธอประจำปีนี้เธอเคาะมาเลย
จากเต็งจ๋าทั้งหลายทั้งเวเนซูเอล่าฟิลิปปินส์โคลอมเบียบราซิลแล้วก็ออสเตรเลียแล้ว
ไทยแลนด์ก็ยังอยู่ในโผล่ของนาตาลีด้วยเช่นกัน
อันนี้คนสวยเขามองคนสวยเขามองกันขาดนะคุณว่าจะผ่านไม่ผ่าน
แต่นาตาลีไม่ได้ไปในฐานะกรรมการนะคะ
และล่าสุดค่ะอีกโพลจากนางงามรุ่นพี่อินเนอร์ระดับตัวแม่อย่างไข่มุกชุติมา
คนนี้เป็นนางงามที่บอกเลยว่าเน้นเรื่องแย่งซีน
ตอนไปเก็บตัวเมื่อหลายปีก่อนต้องบอกเลยว่าทุกชุดที่ไข่มุกออกมาไม่มีวันไหนที่กล้องไม่จับชัตเตอร์หาเธอนั่นเองนะคะ
เคยไปเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดเมื่อปี สองพันเก้า ที่บาฮามาสด้วย
ปีนั้นเธอไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้แต่ก็คว้ารางวัลพิเศษชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยมอันดับสามมาได้
แล้วก็รางวัลสำคัญอีกหนึ่งรางวัลก็คือขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนั่นเองนะคะ
งานนี้ค่ะคุณไข่มุกก็เลยขอเคาะมาชัดๆให้ ห้า ประเทศสุดท้ายที่เธอบอกเลยว่าน่าจะเข้าใกล้มงกุฎมากที่สุด

ในปีนี้เข้ามาในแบบมีความสวยคมฉบับนางงามนางงามนะคุณแล้วก็มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวก็น่าสนใจไม่แพ้กันอย่างสาว
เป็นสาวผิวสีนั่นเองแล้วก็คือเธอมีจุดเด่นในเรื่องของรูปร่าง
แล้วก็สีผิวอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอด้วยนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงความฉลาดแล้วก็สถานการณ์ทางการเมือง
ที่อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอเมริกาก็น่าจะส่งให้เธอเป็นที่น่าสนใจ
แล้วก็เข้ารอบไปได้ไม่ยากนั่นเองค่ะ
ที่เข้ารอบติดต่อกันมาหลายต่อหลายปี
เรียกได้ว่าเป็นเวทีนางงามที่ฟิลิปปินส์เข้าไปยืนจับมือกันบ่อยมากที่สุด
มีทั้งความนิ่งแล้วก็ความเอเลแกน
คือสวยงามเรียกได้ว่าสวยหรูดูแพง

เรียกได้ว่าคือคะแนนเนี่ยสูสีจริงนะ

เบียดถ้าเราเป็นกรรมการก็ตัดสินยากนะคุณ

แต่ที่เอาใจต้องบอกว่าน้ำตาลทำการบ้านดีมาก
รวมไปถึงทีมงานด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
ในเรื่องภาษาที่หลายคนอาจจะกังวลน้ำตาล
ได้ฟังกันแล้วนะคะน้ำตาลสามารถพูดภาษาอังกฤษได้
สื่อสารได้ดีเลยทีเดียวแต่ที่ถูกอกถูกใจเจ้าบ้าน
เพราะว่าอะไรน้ำตาลสามารถพูดภาษาของเจ้าบ้านได้ด้วย
ภาษาฟิลิปปินส์ได้ด้วยเรียกว่าเอาอกเอาใจไปทำกิจกรรมอะไร
มักจะแนะนำสวัสดีเป็นภาษาไทย
แล้วก็ควบคู่ไปกับการทักทายภาษาฟิลิปปินส์

ใช่แล้วคนไทยก็ส่งกำลังใจเชียร์น้องน้ำตาลกันอยู่นะคะ
ท่วมท้นเลยทีเดียวกำลังใจนี้บอกไปเลยเต็ม

จักรวาลอยู่ทางนู้นใกล้นิดเดียวแล้วน้ำตาลค่ะ